คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มิวว่าคุณผู้ชมน่าจะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้
เป็นเรื่องราวที่แชร์อยู่ในโลกออนไลน์เทศกาลดนตรีงานหนึ่งค่ะ
คนไปเที่ยวกันเยอะทั้งนักท่องเที่ยวไทยและชาวต่างชาติ
มันมีประเด็นเรื่องของการตรวจร่างกายเพื่อความปลอดภัย
ก่อนจะเข้าไปในงานก็คือจะแยกหญิงแยกชายใช่ไหมคะ
ในส่วนของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการตรวจโดยเจ้าหน้าที่ผู้หญิง
มีนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันตรวจแบบนี้เกินไปหรือเปล่า

ล้วงเข้าไปถึงในเสื้อนี่พี่อุ๋ยเห็นไหมเปิดเสื้อล้วงไปถึงถึงหน้าอกอะ

บอกว่าบางจังหวะล้วงหว่างขา

ตรวจร่างกายรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมาก
ตรวจไปถึงด้านในของเสื้อชั้นใน

มือไปสัมผัสถึงอวัยวะเพศเลย

นี่ตรวจแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง

เพราะว่านักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้

จัดงานเทศกาลดนตรีติดต่อกลับมา

เธอก็ตอบกลับไปว่าการตรวจร่างกาย
มันควรจะตรวจสอบแค่เสื้อผ้า
ให้ล้วงเข้าไปในเสื้อชั้นในเลยอะ
แล้วเอามือวางไว้ใต้ บราอันนี้

แล้วเธอก็บอกเนี่ยคนอื่นก็โดนเหมือนกันหมด
แต่เขาเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงใช่ไหม

เพื่อจะดูว่ามีอาวุธมีสิ่งของผิดกฎหมายซุกซ่อนอยู่อยู่ด้านในหรือเปล่าอย่าง
คือเจ้าหน้าที่ก็ขอโทษนักท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจเนี่ยคือเป็นผู้หญิงแท้
เป็นตำรวจด้วยอะค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลอีกด้านหนึ่งดีไหมคะ
คุณผู้ชมจะได้แสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่จากทางคนจัดงานเทศกาลดนตรี
คือเขาบอกว่างานมันใหญ่มาก
คนมาร่วมงานทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ
ทีนี้การตรวจมันเป็นขั้นตอนเพื่อความปลอดภัยของส่วนรวม
เขาไม่ได้ตรวจหาเฉพาะอาวุธ
เขาตรวจหายาเสพติดแล้วบางทียาเสพติดมันเล็กอะ
มันซุกซ่อนได้ในหลายจุด
ก็เลยใช้เครื่องสแกนพวกโลหะ

ใช่ค่ะและทางคนจัดงานและเจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เจ้าหน้าที่ที่มาตรวจเนี่ยเขามีการอบรม
เป็นเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
เขามีการประสานความร่วมมือไปทางทหารทางตำรวจนะคะ
และเป็นผู้หญิงแท้นะยืนยันเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงแท้ที่มาตรวจนะคะ
ก็ป้องกันการนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าไป
มันจะได้ไม่วุ่นวายไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าสารเสพติดนะคะ

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงส่งข้อความมาคุยกันได้ค่ะ
คือแม้จะเป็นผู้หญิงแต่บางคนก็บอกว่าแหมเขาก็รู้สึกยังไงยังไงอยู่

หรืออาจจะต้องประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันล่วงหน้ามากกว่านี้หน่อย
ใช่ไหมก่อนจะเข้างานว่าเอาคุณสุภาพสตรีครับ

ท่านจะมีเจ้าหน้าที่ผู้หญิงตรวจท่านขนาดนี้เลยนะ

หรือคุณสุภาพบุรุษ ค่ะไม่รู้สุภาพบุรุษ
วจยังไงนะเรามีแต่คลิปของสุภาพสตรี ก็ไม่รู้ว่ามีฝ่ายชายเจ้าหน้าที่ผู้ชายเขาตรวจสุภาพบุรุษแบบแบบฝ่ายหญิงมาหรือเปล่าถ้าเกิดว่าถ้าหาอาวุธแล้วด้วยเครื่องตรวจวัตถุโลหะแล้ว
มันต้องใช้มือจับแบบหายาเสพติดหรือเปล่า เพราะยังไม่มีนักท่องเที่ยวผู้ชายเขาโพสต์เอาไว้